อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้สังคมช่วยหนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้เป็นพนักงานขับรถส่งของส่งน้ำดื่ม
ไปเจอผู้หญิงถูกข่มขืน
คือเราเคยเล่าไปแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมที่ว่าเป็นตาเมาเหล้าขาว
เมาเหล้าขาวตอนบ่ายสามสามขวดแล้วอยู่กับหลาน
หลอกหลานเข้าป่า ตัวเองเนี่ยแก้ผ้าแล้วขึ้นคร่อมหลานแล้วหลาน ก็ร้องโวยวาย อืม

เข้าไปช่วยแต่สุดท้ายถูกเจ้านายเจ๊ไล่ออก
เจ๊แกบอกว่าเสียเวลาส่งของ

ไล่คนนี้ออกคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าเจ้านายเข้าใจผมผิดอะไล่ผมออกอะ
คือเจ๊อาจจะไม่ได้ทราบเรื่องราวหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือคือเหมือนกับว่าพอเขาเข้าไปช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ถูกข่มขืนนะ
แต่มันก็ต้องมีเรื่องของคดีความใช่ไหมเขาก็ต้องถูกเรียกไปสอบปากคำไปให้ปากคำหลายอย่าง
คือก็ไปส่งของช้านำรถไปคืนช้าเจ๊ก็ไล่ออกเลยบอกว่าเสียเวลานะฮะ
หนุ่มพลเมืองดีคนนี้คือนายทิพกรทองขาวอายุ สามสิบ ปีครับ เป็นอดีตพนักงานขับรถส่งน้ำดื่มของโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลาครับนะฮะ
วันที่สามเนี่ยสามธันวานะครับเมื่อวานเขาเดินทางไปปรึกษากับตำรวจภูธรหาดใหญ่หลังประสบปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับ
นายทิพกรเล่าว่าเพิ่งถูกนายจ้างไล่ออกเมื่อวันอาทิตย์ แล้วก็ต้องเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีที่อยู่อาศัย
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านของเท่าแก่ครับหลังจากทำงานมาสองเดือนสาเหตุเพราะว่า คือเขาถูกไล่ออกเพราะส่งน้ำไม่ทัน
เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีคุณผู้ชมจำได้ที่น้องมินเล่าไป
ก็เข้าไปช่วยแล้วเด็กคนนั้นรอดพ้นจากการถูกตาข่มขืน
ต่อมาวันรุ่งขึ้นเขาไปให้ปากคำกับตำรวจเป็นพยาน
ส่งผลกระทบต่องานแน่นอนก็ต้องแบบแวบจากงานไป
นะนะฮะประกอบกับเขาเองนำรถกระบะคันใหม่
มาใช้ในการเดินทางไปส่งของเนี่ย
ให้เท่าแก่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่พอใจ

กลับไปส่งของช้าไปส่งงานก็ช้าเอารถกลับไปคืนก็ช้า
ไล่ออกจากงานทันทีคุณผู้ชมครับ
ให้การประมาณเสร็จประมาณบ่ายกว่าๆบ่ายสองโมงผม
ก็กลับ ไปส่งน้ำต่อผมส่งน้ำจนถึง ประมาณหกโมงทุ่มกว่าๆ
ผมก็กลับกลับไปบ้าน ไปบอกญาติของผมว่าผมมาส่งน้ำแล้วมาเจอ
ผู้หญิงร้องให้ขอความช่วยเหลือเข้าไปดูแล้วโดนข่มขืน
กลับมาบอกญาติผมที่บ้านเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่เท่าแก่ประมาณสาม
ทุ่มทีนี้ เท่าแก่เข้าใจผมผิด ก็ว่ารถคัน
เก่าผมโกรธว่าผมเอารถคันใหม่ไปส่งน้ำ
เถ้าแก่ผู้หญิงแต่เถ้าแก่ผู้ชายให้ผมเอารถคันใหม่ไปส่งน้ำแต่พอผมส่งน้ำเสร็จผมกลับมา กลับบอกผมว่าอ่าให้ไล่ผมออกครับ อ้าว
อย่างนี้นะเท่าแก่ผู้ชายกับผู้หญิงต้องไปคุยกันนะ
นั่นน่ะสิ เท่าแก่ผู้ชายบอกว่าเอารถคันใหม่ไปส่งเลยก็คันเก่ามันกระจกแตกอะเออ
และคิดว่าจะกลับไปอยู่กับลุงที่นครศรีธรรมราช
ไปตั้งหลักก่อนหางานใหม่อีกทั้งคดีก็ยังไม่จบ
สำหรับผู้ที่ต้องการจะช่วยเหลือนายทิพกร
พลเมืองดีคนนี้ติดต่อได้เลยเขาอยากหางานทำคุณผู้ชม
เขาต้องการงานทำคนดีแบบนี้ต้องส่งเสริมนะครับ

ไปหาเขาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ หก ห้า เก้า เจ็ด นะครับ
แต่เบอร์นี้นะไม่ใช่เบอร์เขาเป็นเบอร์โทรศัพท์ของสื่อมวลชนที่หาดใหญ่ครับ
โทรไปให้เขาประสานงานช่วยได้เพราะว่านายทิพกรไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ก็ทำงานหาเช้ากินค่ำทั่วไปนะครับ
และในวันนี้ตอนเก้าโมงก็จะมีการเดินทางไปพบกับตำรวจภูธรหาดใหญ่ด้วยนะครับ

ช่วยกันหน่อยนะคะคนทำดีต้องได้ดีค่ะ